ไปต่อกันที่สาวสวยหน้าเป๊ะคนนี้ค่ะ

ช่วงนี้นะเจ้าตัวบอกว่าชีวิตเนี่ยแฮปปี้ค่ะ

แต่ว่าปฏิเสธค่ะว่าชายหนุ่มที่เป็นข่าวกับเธอก่อนหน้านี้

เรื่องความรักพักไว้ก่อนค่ะ
เป็นธรรมดาของสาวสวยแล้วก็ยังโสดอย่างเมพิชชนาธิ
หลายคนจับตามองว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาพิชิตใจของเธอค่ะ
ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็จะมีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบตลอดเลย
แล้วก็นักแสดงสาวก็เหมือนจะคบหาดูใจแบบเงียบ
แต่ล่าสุดนั้นนักแสดงสาวออกมาเผยว่า
หนุ่มที่ตกเป็นข่าวนั้นยังคงเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ

ส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่านักแสดงสาวมีหนุ่มในดวงใจแล้วนั้น
เจ้าตัวขออุบเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ให้รอลุ้นกันเอาเอง
ทั้งนี้นะคะเมย์รับเลยค่ะว่ายังไม่อยากโฟกัสที่เรื่องหัวใจ
เพราะอยู่สดๆสวยๆแบบนี้ก็สบายใจดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ เออคนนั้นเขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เมย์ก็คิดว่าใครได้เขาไปต้องโชคดีมากเลย เพราะเขานิสัยดีแล้วก็พร้อมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเมย์ยังอยากเป็นเพื่อนกับเขาอยู่อะค่ะ ยังไม่มีการพัฒนาอะไรเราคิดว่าที่เรียนด้วยกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมันมัน

ถ้าอนาคตจะเปลี่ยนแปลงจะบอกอีกทีติดตรงไหนเหรอคะ
จริงก็ติดที่ตัวเอง
ก็ยังไม่ได้อยากแบบอะไรกับใคร
ยังอยากแบบทำงานยังอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ได้ยินว่ามีคนที่อยู่ในใจ

เหรอคะ เออ

ต้อง ไปแล้วหลุดปากอะ
ไม่รู้ค่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีความสุขดี
แล้วก็คงอัปเดตได้แค่นี้ต้องดูกันเอาเองค่ะ
ก็อยู่โสดให้ผู้ชายเขาเสียดายเล่นกันไปก่อนนะคะ